หลุดไปที่คลองค่ะนะนี่นครปฐม
ฮะเขาไล่จับกันนี่ครับชาวโบ้งชาวบ้านมาดูกัน
เต็มไปหมดนะฮะเพราะว่ามาอยู่ตรงคลองตรงนี้นะครับ
เปรโตสามตำบลท่าข้ามอำเภอสามพราน นี่ฮะ
ชาวบ้านก็โอ้โหมาดูกันเขาบอกว่าจราเข้ตัวหนึ่งสองเมตรกว่า
ตัวยาวนะฮะ ทั้งกู้ภัยทั้งอบตก็มาช่วยกันนะฮะ
เอาเรือมาเอารถกระเช้ามา นี่ตัวนี้ฮะ
มันลอยอยู่ในคลองตรงเนี้ย ชาวบ้านบอกที่แรกมันนอนผึ่งแดด
อยู่บนถนนสักพักมันกระโดดลงคลองเห็นชาวบ้านมา
เห็นอย่างนี้จะทำยังไงล่ะคุณเขียนมาสอน เห็นไหม โอ้โห
คนก็เดินตามไปดูเนี่ยเอาเรือลงไป อืม
พยายามจะจับก็จับไม่ได้นะฮะ ค่ะ อ่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวท่านดูต่อนะครับเอาไปดูตรงนี้หน่อยหนึ่งก่อน
ครับตีนตีนครับตีนตกใจตีน
โอ้โหดักหน้าดักหลัง
น้ำก็ดำซะด้วย นี่ฮะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
จับไม่ได้ไล่ไม่ทันครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนท่าข้าม
ผู้ใหญ่กริจชัยชนะอายุสี่สิบเจ็ดปี
เลยตัดสินใจ ใช้ปืนยิงเลยฮะ เนี่ยค่ะ
หยุดเลย ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ตรงกลางคลองตรงนี้ยิงไปนัดหนึ่งไม่โดนนะฮะ

พยายามจะหนีต่อแล้วเนี่ยเข้าไปในท่อตรงนี้ค่ะ
ตามไปยิงต่ออีก อืม แบบข้างหน้า
ก็สุดท้ายก็โดนฮะไปอยู่ใต้ท่อเนี่ย

แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกมันก็จำเป็น

แล้วคลองแถวนี้นี่ก็โอ้โห

นี่ฮะ ตัวเนี่ยยาวสองเมตรกว่านะครับ
น้ำหนักแปดสิบกิโลกรัมนะครับทุกผู้ชมครับ
คือคนที่ยิงเนี่ย
บอกว่าหลังจากชาวบ้านแจ้งมาว่าเจอจราเข้ตัวใหญ่ก็รีบมาช่วย

ถ้าหลุดไปได้เนี่ยไปไกลกว่านี้อันตรายมากแน่
จึงจำเป็นต้องใช้ปืนยิง
เขาจับอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วดูแล้วรู้สึกว่ามันจะ ทำอะไรไม่ได้จึงขออนุญาตชาวบ้าน แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาก็เอาไม่อยู่นะฮะผมจึง

ทีโดยการ อย่างที่เห็นนะครับ เพื่อความปลอดภัย
ลอดภัยของลูกบ้านและชาวบ้านนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีลำคลองลำหลอดเนี่ยถ้าหลุดออกไปแล้วมันจะสร้างความเสียหายชาวบ้านเยอะนะครับ
ก็มีคำถามตามมาแน่นอนว่าเอาแล้วมันหลุดมาจากไหนยังไง

ตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะหลุดมาจากฟาร์มหรือเปล่า

หรือเปล่าหรือว่าบ่อเลี้ยงของชาวบ้านที่ไหน
แล้วมันก็หลุดแล้วมันก็มาถึงตรงนี้หรือเปล่า
ก็ต้องไปตรวจสอบต่อนะครับทุกผู้ชมครับ